คุณผู้ชมค่ะไปเติมสีสันความสนุกกันนิดนึงละกัน

วันนี้เราจะพาไปร่ายมนต์
รักฉันหลงฉัน

อยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน
ฮัดเชยจามดังจนปังขนาดเนี้ย

ไม่เสียชื่อนางเอกลิเกเงินล้าน

งานของดีกำไรแก่นมะขามร้อยปี

โดยเฉพาะงานหน้าเวทีนี้ไม่พร่อง
แต่จะให้โชว์คล่องต้องร่ายมนต์
มเพียง
ฮัทเชยฮัทเชยอยากรู้จังเลยว่าท่องมนต์อะไร
ใส่จังหวะเข้าไปด้วยมีตัวช่วยเสริมความปัง

แนวขลังทำขลึมท่องไปท่องมาดนตรีชักมัน
เจอสามช่ารีมิกซ์เข้าไป เป็นไง
มนกระเจิงไปเลยจ้า